แต่ว่าจ้างคนนี้ก็ไว้ใจได้เหมือนกัน

น้องแป้งงานไหนงานนั้นคุณผู้ชมค่ะ
เป็นทั้งนางเอกละครนะคะเป็นทั้งนางเอกลิเก

ว่าชื่อของน้องแป้งสรรชัดเนี่ย

คือเปลี่ยนชื่อนะคะชื่อเดิมอะ
จำไม่ได้แล้วแต่ชื่อใหม่เป็นน้องแป้งสรัญชัด
ล่าสุดเธอได้อัปเดตสิ่งดีที่เข้ามาในชีวิตนะคะ

ปีนี้น้องแป้งมีละครมากถึงห้าเรื่องเลยคุณผู้ชม
สังเกตรูปร่างของน้องแป้งซะก่อนตัวเล็กอยู่แล้ว
ตอนนี้มันยิ่งเล็กยิ่งผอมลงเข้าไปอีกค่ะ
เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันมีตลอดแบบเจ็ดวันเลยอะ
น้ำหนักหายไปเลยค่ะน้องบอกแบบนั้น
พี่ดุดดิวค่ะแอบแบบแยบถามน้องว่าเอ้ยเอาจริง
วันหนึ่งเนี่ยวิ่งงานมากสุดกี่งาน
น้องบอกว่าเต็มที่ของหนูนะพี่

พ่อ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเคยวิ่งงานได้สุดวันนึงเนี่ย

ทำยังไงอันนี้ต้องไปถามเคล็ดลับคุณพ่อนะคะ

ถ้าเจ้าภาพสนใจก็ยังจ้างได้อยู่นะคะ

ลูกทำงานเยอะขนาดนี้เอาเวลาที่ไหนไปนอน

หนูว่าซึมซับแบบเห็นพ่อทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก

ขึ้นรถไปปั๊บเราก็กินข้าวแล้วก็นอนเลย

เวลานอนสำคัญมากก็คือต้องนอน

คือเรียกได้ว่าพอขึ้นรถปั๊บหนูหลับเลย
พอถ้านอนแล้วสมองมันจะปลอดโปร่ง
แล้วคือเวลาท่องจำอะไรมันก็จะจำได้แม่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่